อีกหนึ่งคดีที่ยังไม่จบคือเรื่องของเบนท์เรสซิ่ง

ล่าสุดนะฮะก็เดินทางไปรับทราบข้อเก่าหาเรื่องของการร่วมกันสมคบกันฟอกเงินนะครับ
ทางด้านของตำรวจกองปราบรามเองก็ไม่ให้ประกันตัว
มีการคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวนเพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายไซสนะครับ
หลังตำรวจขอสารออกหมายจับแต่สารเห็นว่าผู้ต้องหานั้นไม่มีพฤติการหลบหนี
จึงให้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแทน
ตำรวจมีพยานหลักฐานในการแจ้งข้อกล่าวหาของนายเบ้น
สองข้อกล่าวหาตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
ซึ่งจากการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานตำรวจพบพิรุธการทำธุรกรรมทางการเงินหลายรายการครับ
เช่นเอกสารรับโอนเงินจากนายนัทพลนาคำหรือว่านายบอย
รวมไปถึงการครอบครองรถยนต์หรูลัมโบกินี่สีเทาดำมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ผู้ต้องหาเครือขายยาเสพติดของนายไซสนาแก้วพิมพา
ส่วนการก็ให้ปากคำของนายเบ้นนั้นก็มีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การใดกับพนักงานสอบสวนก็ได้
แต่ตำรวจก็จะคัดค้านการประกันตัวในชั้นการสอบสวน เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดครับ